เขาพูดอย่างนี้เลยกินเหล้าเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ปรากฏว่าแพนเนี่ยไม่ยอมลงมาเจรจาด้วย
ถ้าเจรจากับเขาเรียกปากรมประกันมันจบ
คือมดดำจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าสติดีๆแล้วคุยกันอาจจะไม่ได้มีข่าว
ติอาจจะไม่ต้องดีหรอกสมมุติว่ายอมยอมปุ๊บว่าเป็นฉันนะ
สมมุติฉันเป็นฉันนะฉันก็จะเรียกคนที่บ้านบอกเฮ้ยมาเคลียร์เพราะมีประกันหรือเปล่า
ชดใช้ค่าเสียหายเข้าไปซะเพราะว่าอีกฝ่ายรถกระบะเนี่ย
เขาต้องการจะไปทำมาหากินของเขา เขาไม่ได้อะไรเลย อ่าฮะ
เขาจะไปตลาดประชานิเวศจะไปขายข้าวขายของเขาอะ
ปรากฏว่าคนของแพร่เนี่ยไปขับรถชนเขาแล้วก็ชนไม่พอ
พยายามจะหลบหนีเขาอีก เจ้าของรถกระบะพยายามเรียกให้หยุด อ่า
เปิดปุ๊บโอ้โหรถเนี่ยมันเต็มไปด้วยกลิ่นเหล้าเต็มไปหมดเลย
และที่สำคัญไม่ลงมาเจรจานั่นแหละคือจุดที่เจ้าของรถกระบะตัดสินใจฮะ
ตัดสินใจโทรเรียกตำรวจนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่ติดรถของตนเนี่ย
เขาน่าจะพุ่งชนแล้วก็อัดกับกำแพงไปแล้ว เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าถ้าสมมุติเอาตรงๆนะ
ไม่ไปชนรถกระบะแพนอาจตายได้นะฮะค่ะเพราะว่าอาจจะทะลุกำแพงไปแล้ว
เข้าไปเลยชนชนกำแพงไปแล้วอืมหลังจากที่เกิดเหตุทั้งแม่แล้วก็ลูกทำทุกวิถีทาง
เพื่อจะอะไรทั้งแม่และลูกเพื่อจะไม่เป่าแอลกอฮอล์
เพื่อจะไม่เป่าแอลกอฮอล์ ตำรวจจึงต้องใช้มาตรการนำตัวส่งโรงพักแล้วก็เป่าแอลกอฮอล์ ตำรวจก็เลยต้อง
ปรากฏว่านี่แหละฮะคือทั้งแม่และลูกพยายามคือแม่เขาก็รู้ว่าลูกเขาเมา
พยายามจะช่วยเฮ้ยไม่ให้เป่าแอลกอฮอลไม่ให้ลูกโดนได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ
สัญชาติยานความเป็นแม่ ปรากฏว่า ในที่สุดก็ต้องเอาไปเคลียร์กันที่โรงพัก
แอลกอฮอล์เนี่ยสูงเกือบสองร้อยนะฮะครับระหว่างที่กำลังยื้อยุดกันอยู่นั้นนะฮะ
ดารานุ่มได้ส่งโทรศัพท์ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่โทรศัพท์เนี่ยพ่วงกับบลูทูธของรถ
พอนึกออกไหมโบตัวว่า เสียงมันก็ได้ยินกันหมดเลย
คราวนี้เวลาที่เราต่อลำโพงบนรถมันก็จะได้ยินหมดเลยเสียงมันก็จะดังหมดเลย
เสียงจึงดังออกมาโดยปลายสายว่ามียศอะไรอะ ปลาย สายอะมียศ อะไรอะเออ หมายถึงปลายสาย ที่พูด เป็น ใครปลายสายที่พูด
พ่อเขาหรือเปล่า ถูก ก็ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปพูดพ่อเขาไม่ได้ อ่า
มียศอะไร นามสกุลบุญนาค ก็พูดถึงว่ามีนามสกุลนามสกุลนี้นามสกุลนั้นขึ้นมาอีกนะครับ
แล้วก็อ้างว่า เอ้า จะย้ายทั้งโรงพัก เรื่องมันทวีความรุนแรงมากขึ้นนะฮะจะย้ายทั้งโรงพัก
ขนาดนั้นมีประชาชนแล้วก็ตำรวจหลายคนน่ะได้ยินอยู่ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการ

ตำรวจก็มีหลายคนเพราะว่าไปขับรถ

บางทีอาจจะแค่ไปเคลียร์ในศาลแล้วจบ

ปรากฏว่าคราวนี้ทุกคนได้ยินหมดตำรวจ
ถ้าเป็นเราเราจะพอใจไหมล่ะ ถูกไหม จะย้ายเขาทั้งโรงพักอย่างเงี้ย ถูก ใช่ เขาทำเขาไม่ได้ทำผิดอะไรไปย้ายเขา การ
พูดไงบางทีได้ยินมันก็เสียความรู้สึก นี่คือเสียงปลายสายมาเสียงเสียงปลายสายเลยบอกว่ามียศอะไร
แล้วก็อ้างว่าจะย้ายทั้งโรงพัก
ซึ่งขนาดนั้นมีประชาชนตำรวจหลายคนฮะ

ขับขี่รถในขนาดเมาสุรา
ขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุที่ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงาน
หลังจากตรวจแอลกอฮอลหลังจากสอบสวนเสร็จปุ๊บ

ตอนนี้อยู่ที่สารแขวงอื่นจังหวัดนทบุรีตอนนี้ยังอยู่อยู่
นะไม่รู้เมื่อกี้จักรีน อันนี้ตั้งแต่กี่โมงตั้งแต่เช้าหกโมง แต่เช้า
แต่กว่าจะเคลียร์เขาจะบอกแปดเก้าโมงแล้วมั้ง

ก็คือเหมือนจากที่นักข่าวไปตามนะคะ
ก็น่าจะเริ่มแบบเที่ยงบ่ายแล้วที่เริ่มออกมา

ใครไปเชิญใครไปเชิญนักข่าวมานักข่าวมาได้ยังไง
เหรอนางนางนางเป็นเล่นละครเหรอ
อะประวัติของน้องแพนสุรเกียรติ
เคยเล่นละครอยู่ช่องเจ็ดนี่แหละ

คู่ปรับฉบับหัวใจนักสู้สถานมไฮโซซาออน
หัวใจลูกผู้ชายสะพ้ายอิมพอร์ตเศรษฐีตีนเปล่าตลาด

ยังเคยมีผลงานภาพยนตร์เมื่อปี สองพันห้า

แล้วก็เคยมีผลงานด้านเพลง
โดยเป็น อดีตสมาชิกวงแวม

แล้วก็เพลงของเสียงลมหายใจของโอ๊ตปราโมทนะฮะ

เขาบอกเนี่ยน้องเขาอยู่ในวงการมาสิบสองปีแล้ว
แต่ความจริงแล้วเราก็ไม่รู้ว่า

เดี๋ยวรอให้น้องเขาออกมาพูดอีกครั้งนึงดีกว่า
ตัวบางทีข่าวไปพูดไกลประมาณว่าน้องเป็นคนไปข่มขู่ว่า

ไม่ใช่ขอความเข้าใจสมัยวันนี้เห็นข่าวออกมาแล้วล่ะ

ปลายสายก็ไม่รู้ว่าเป็นใครถูกต้องไหมแองจี้

ปลายจุดเริ่ม จุดเริ่มต้นอะไม่รู้
ตอนนี้คนกำลังถามว่าปลายสายคือใคร
ปลายสายจุดเริ่มต้นคือว่า

เดี๋ยวจะย้ายทั้งโรงพัก
เมื่อมีคำว่าจะย้ายทั้งโรงพักปุ๊บเนี่ย
มันก็เลยเป็นประเด็นดราม่า

ปรากฏว่าโอเคไอ้เรื่องขับแอลกอฮอลแล้ว

แต่คราวนี้ไอ้ประเด็นดราม่าที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย
แต่จริงไอ้ตัวน้องก็รู้สึกจะเปิดร้านยำด้วยใช่ไหม
น้องมีร้านอาหารมีร้านยำใช่

รู้คือไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่เคยได้ยิน ชื่อ ค่ะ
แล้วก็แบบเหมือนเป็นเพื่อนของนักแสดง ที่เรารู้จักอะไรอย่าง เงี้ย อืมค่ะ
ก็เคยอุดหนุนเขาแบบร้านยำเขา
เรื่องที่น้องเขาเล่นก็ดังหลายเรื่องนะคุณแม่
ใช่ใช่ ก็แล้ว
เขาก็ทำงานมานะเขาอยู่วงการมาสิบสองปีแล้ว

ทวิตเตอร์วันนี้ก็ถล่มเลยข่าวนี้ เออ เหรอ

ใช่ลดโทษกึ่งหนึ่งจำคุกเหลือสามเดือน

แล้วก็โทษจำคุกเนี่ยรอลงอาญาไว้มีกำหนด สาม ปี